ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ที่การเลือกตั้งครั้งนี้ได้สสทั้งเขตและบัญชีรายชื่อประมาณห้าสิบที่นั่งนะครับ
ทำให้นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักต้องลาออกพร้อมกับจุดยืนที่เคยประกาศไว้ก่อนการเลือกตั้ง
เรื่องการไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จนถึงขณะนี้ในพักประชาธิปัตย์ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่
หรือว่าจะประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าในพักนั้นยังแตกออกเป็นสองเสียงนะครับ

มติจากที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ชุดรักษาการ
ยังไม่ขอตัดสินใจทิศทางพรรคและยังไม่มีข้อสรุปว่าจะร่วมรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้าน
โดยจะให้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่พิจารณาร่วมกับสสที่ชนะเลือกตั้งเป็นผู้ตัดสินใจ
หลังกกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งแล้ว คือความชัดเจนล่าสุดที่ออกมา
แต่ไม่เท่ากับเรื่องภายในพรรคที่กำลังสารวนจัดกระบวนทัพกันใหม่หลังนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะประกาศลาออก
ความเห็นเรื่องการเลือกหัวหน้าพักคนใหม่แบ่งออกเป็นสองฝ่ายสองคั่วชัดเจน
เห็นได้จากความเคลื่อนไหวของกลุ่มอดีตกปปศเดิมที่อยู่ในพักหลายคน
สำรวจพลังเพื่อกำหนดทิศทางพักแล้ว

ขออย่าให้สมาชิกแสดงความเห็นออกสื่อมากนัก
ชุดของเรามีความคิดตรงกันว่า
ไม่มีการทำ primary vote
ไม่อยากเห็นการแข่งขันในฟลอร์

คือว่าแข่งขันเอาเป็นเอาตาย
ซึ่งมันไม่ใช่วิถีทางประชาธิปไตย

จะต้องแข่งขันเสร็จจบเป็นจบ
คนใหม่จะต้องมีการ กำหนดสเปคว่าสถานการณ์ขณะนี้
พรรคประชาธิปัตย์ต้องการหัวหน้าแบบไหน
ไม่ใช่ว่าเป็นคนของกลุ่มใด
และผมเชื่อว่าผู้สมัครหัวหน้าพักครั้งนี้
จะมีกลุ่มคนรุ่นใหม่ส่งลงสมัครเป็นหัวหน้าพักด้วย

เริ่มปรากฏรายชื่อหลายคนออกมาให้เห็นแล้ว

ซึ่งไม่ว่าคนเหล่านี้จะใช่ตัวจริงหรือไม่
แต่หากได้รับเลือกจากสมาชิกให้เป็นหัวหน้าพักคนต่อไป
ก็จะเห็นทิศทางของพักมากขึ้นว่าจะไปทางใด

ที่เห็นควรให้จับคั่วกับพักพลังประชารัฐ
ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นกับพักประชาธิปัตย์
นอกจากระดับแก่นำแต่ละฝ่ายแล้ว
ยังเกิดกระแสในทวิตเตอร์ติดแฮชแท็ก
ในสามล้านเก้าติดเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งวันนี้
เพื่อแสดงออกว่าคะแนนเสียงสามล้านเก้าแสนเสียง

สนับสนุนแนวทางของนายอภิษฎ

ไม่ร่วมกับระบอบทักษิณด้วยการขอเป็นฝ่ายค้านอิสระ
ตอบโต้ความพยายามจะนำพาพักไปสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ขณะที่วันนี้มีคนรุ่นใหม่ในพักประชาธิปัตย์นะครับ
ได้ออกมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กเช่นกันนะครับ
เพื่อที่จะสนับสนุนให้พักนั้นเลือกแนวทาง
ในการเป็นฝ่ายค้านอิสระนะครับ
เพื่อที่จะสนับสนุนให้พักประชาธิปัตย์นั้นเลือกแนวทางในการเป็นฝ่ายค้านอิสระ
แต่ว่าพลาดไม่ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นสอสอนะครับ
ทุกคนนั้นคือเสียงที่มอบให้กับพักที่ประกาศชัดว่า
จะไม่สนับสนุนรัฐบาลที่สุ่มเสี่ยงต่อการสืบทอดอำนาจ
ซึ่งเป็นการประกาศตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าพักประชาธิปัตย์ควรเป็นฝ่ายค้านอิสระ
พร้อมกับเปิดโอกาสให้พักนำเสนอสิ่งใหม่กับการเมืองไทย
เป็นฝ่ายค้านอย่างสร้างสรรค์
พระฤทธิ์วัชรสินยังบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้
ให้เห็นชัดว่าพักประชาธิปัตย์ไม่ใช่ทางเลือกหลักของประชาชนในวันนี้
และพักประชาธิปัตย์จะต้องเปลี่ยนแปลงพันธกิจต่างของพัก
ด้วยการถอดบทเรียนและปรับปรุงตัวเอง
ซึ่งถึงเวลาแล้วที่จะต้องลื้อโครงสร้างทั้งหมด
เพื่อความอยู่รอดของพักประชาธิปัตย์ในอนาคต
นอกจากนี้ยังได้บอกว่า
พรรคประชาธิปัตย์นั้นหมดเวลาแทงกั๊ก
หมดเวลาล้าสมัยและหมดเวลาล่าช้า